ทุกคนลุกลุกคุณชนะลุกขยับออกไปนิดนึง เดินหน้าเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าอีกถอยหลัง เอาเดินหน้าอีกถอยหลัง เออ ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง เอาเอาเอา จะทำแบบนี้ทั้งราย

ไม่ค่ะให้ดิฉันเตรียมความพร้อมให้คุณเตรียมความพร้อมคุณผู้ชมเตรียมความพร้อมจะพาไปงานบวช งานบวช อ้าวก็ต้องมันละงาน
เพราะว่าจะได้รำหน้านาคอย่างที่น้องใบตองเขาซ้อม ไม่รู้

ชัยภูมิไม่ใช่งานบวชธรรมดา เพราะนาคอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไปดูสิคะ ไปดูดิ
ไหนคะคุณช่วยหานาคหน่อยนะคะ ไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่มีนะคะนาคไม่มีแต่คนมาเยอะจริง

กันที่ตำบลบ้านยางอำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิครับ
เนี่ยเขาบอกว่าที่นี่มีงานบวชดิฉันก็จะตามไป
แต่คุณผู้ชมงงใช่ไหมงานบวชแล้วไหนนาคนาคอยู่ไหน
ทำไมนาคยังไม่มาร่วมพิธีเดี๋ยวจะไม่ทันเข้าโบสถ์ซะ

คุณผู้ชมคะเฉลยแล้วนะคะไม่ต้องสงสัยไปว่านาคไปอยู่ที่ไหน
คุณผู้ชมดูดีชาวบ้านเขาก้มเงยเนี่ยก้มเงย
เขากำลังทำพิธีบวชกันอยู่

แล้วจะโกนผมยังไงไม่โกนใบมันออกแล้วไง
ไม่ใช่ไม่ใช่บวชแบบนั้นต้นไม้ไม่ต้องเข้าโบสถ์
ไม่ใช่บวชนาคแต่ว่านี่คือพิธีบวชให้กับต้นไม้
เป็นความเชื่อของชาวบ้านในสมัยโบราณเขานะคะ
ภาพคุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเขากำลังจัดพิธีบวชให้กับต้นยางนาใหญ่ยักษ์ต้นนี้
งานนี้มีการนิมนต์หลวงพ่อท่านมาทำพิธีอันเชิญเหล่าเทวดาเทพยดาฟ้าดิน
มาทำพิธีปกปักรักษาพร้อมกับผูกผ้าแพร่เจ็ดสี
ตามแบบฉบับพิธีที่เขาตระเตรียมเอาไว้เลยเป็นพิธีโบราณนะ
คุณผู้ชมดูนะชายชะกันกี่คนเนี่ยโอบต้นยางนาต้นนี้
แปลว่าต้นต้องใหญ่มากลำต้นใหญ่ถึงสิบเอ็ดคนโอบ
เป็นหมู่ต้นไม้แบบเก่าแก่ประจำหมู่บ้าน

คุณค่ะคุณรู้ไหมนอกจากจะใหญ่ขนาดสิบเอ็ดคนโอบแล้วเนี่ยนะ
ต้นนี้อายุเท่าไหร่รู้ไหม
อายุเท่าไหร่เหรอ อืม

ต้นนี้มีอายุสองร้อยปี
เป็นต้นยางนาเก่าแก่หลายชั่วอายุคนเลยนะคะ

จุดประสงค์หลักของการที่ชาวบ้านเขาทำพิธีบวชต้นไม้

ชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนไปที่สำนักงานป่าไม้จังหวัดชายภูมิบอกว่า
ในพื้นที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์มีการลักลอบตัดไม้ยางนาเกิดขึ้น
ตามลำน้ำพรมและลำห้วยถิกจำนวนมาก
เห็นไหมมีคนลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
ต้องบอกเลยนะคะว่าอำเภอกเกษตรสมบูรณ์เนี่ยเป็นอำเภอที่มีไม้ยางนามากจริง
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาเกิดไอเดียที่จะจัดพิธีนี้ขึ้น
เพราะว่ามันเป็นความเชื่อของชาวบ้านในสมัยโบราณก็คือ
ในพิธีจะมีการจุดทูปบอกกล่าวกับเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าจะร่วมกันอนุรักษ์ต้นยางนาในพื้นที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์
ไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าเกิดขึ้น
พอทำพิธีไปสักพักจุดเทียนกันอยู่ดี
ไม่รู้หลวงพ่อไปสวดมนต์บทไหนอยู่ดี
คุณพี่ก็ลุกขึ้นรำแบบนี้
ลำไม่หยุดเลยอะ
นั่นน่ะสิชาวบ้านก็ลุกขึ้นมาฟ้อนรำตามกันมากมายสนุกสนานคุณเห็นไหม
เออผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเปิดเพลงครับน้องใบตองครับ
ก็เขาเปิดเพลงแบบนี้แหละแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพิธีที่
เป็นกุศโลบายในการรักษาต้นไม้ของชาวบ้านเขานั่นเอง

ก็เนี่ยชาวบ้านเขาก็ลุกขึ้นมาร่ายรำกันไป
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีส่งเรียบร้อยนะคะสนุกสนาน
เห็นไหมดิฉันบอกแล้วให้คุณชนะเตรียมความพร้อม

เดินหน้า ถอยหลัง

เดินหน้า ถอยหลังอีก
เดินหน้าสองเก้าถอยหลังสามเก้า
วันนี้ทั้งวันผมว่าเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลัง
คงเดินไปไม่ถึงไหนหรอกครับ น่าจะไม่รอบต้นยางนา
ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนาน เป็นความเชื่อด้วยเป็นประเพณีโบราณ
ผมว่าการบวชต้นไม้บวชป่าหรือว่าการเอาผ้าสามสี
ผูกไว้ที่ต้นไม้เนี่ยมันเป็นกุศโลบายที่ช่วยได้จริง

ไม่กล้าใช่เพราะว่าเห็นมีผ้าสามสี
เชื่อว่าต้นไม้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาอยู่

ครับ คุณผู้ชม